บึ้มก็ให้ครับคุณผู้ชมฮะ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ใช่แล้วชนเข้าไปฮะ เหมือนจะฝนตกด้วยใช่ไหมพี่
โอ้โหประกายไฟออกมาเลย แล้วคันหลังอะคันหลังเป็นไงอะ โอ้โห มี คันหลังมีด้วยเออเป็นไงอะ

จะเห็นว่ารถพ่วงคันนี้ขับมาด้วยความเร็วแล้วครับทำไมไม่รู้เอียงเอียงเอียงเอียงเอียง
ปรับขึ้นมาเลยอะนะฮะเหล็กมันชนเหล็กอะนะครับ
ครับมาลงมาเกลื่อนถนนหมดแล้วรถข้างหลังมาชนท้ายซ้ำอีกนะฮะ
โอ้โหถนนลื่นอย่างที่ดอมบอก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสามทุ่มครับ
ดูสภาพโอ้โหดูสภาพ
ปากซอยราชพฤกษ์หนึ่งถนนราชพฤกษ์ฝั่งขาออก
ภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร
หลังเกิดเหตุตำรวจสนภาษีเจริญนะครับ
กู้ภัยไปตรวจสอบรถพ่วงยี่สิบสองล้อ
บรรทุกเหล็กยาว หกถึงแปด เมตรมานะครับ

ตกลงบนถนนขวางหมดเลยสามช่องการจราจร

หน้ารถอัดก๊อปปี้อยู่กับต่อหม้อครับ
แล้วก็คนขับคือนายชัยพิชิตติเล

ท่านเป็นชาวพระนครศรีอยุธยานะครับ
ท่านเสียชีวิตในที่เกิดเหตุฮะโอ้โห

นำศพของท่านออกมาอย่างทุลักทุเล

ทำให้การจราจรบนบนถนนนะครับโอ้โห
กรปพลึกกับราชพฤกษ์ฝั่งขาเข้าขาออกติดเป็นสิบกิโล
ตรครับติดต่อเนื่องไปเป็นสิบกิโลเมตร
ที่เกิดเหตุยังมีรถยนต์เสียหายอีกสอง
กระจกหลังแตกครับแล้วก็ท้ายพังยับนี่ฮะ ท้ายยู่เข้าไปเลยนะครับ
ให้การบอกว่าขับรถตามหลังรถพ่วงมานะครับ รถพ่วงเนี่ยอยู่ซ้ายสุดนะครับ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นช่วงทางลงจากสะพานต่างระดับข้ามถนนเพชรเกษม
โซ่ที่มันรัดเหล็กมาท้ายรถคุณผู้ชมมันขาด
เหล็กตกมาเต็มถนนเลยต้องเบรกรถกระทันหัน
แล้วแท่งเหล็กน่ะโดนไหมโดนไปนิดนึงเขาบอกนะครับ
แต่รถตู้สิรถตู้มาตามหลังนะตั้มนะฮะ
ชนท้ายรถของเขาอย่างจังพังยับเยินครับท้ายรถเขา
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ขนย้ายเหล็กออก
นอกพื้นผิวการจราจรแล้วเพื่อให้รถสัญจรผ่านไปมาได้
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตนะครับอาสากู้ภัยนำส่งสถาบันนิติเวศ
แล้วเดี๋ยวจะให้ญาตินะฮะเอาเอกสารไปขอรับศพ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ โอ้โห ค่ะ
ไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่นะฮะฝนตกขับช้าหน่อย